พาไปที่กำแพงเพชรค่ะชาวบ้านเขาช่วยกันตามหาน้องเมย์นะคะ
เด็กผู้หญิงอายุหนึ่งขวบสามเดือนเท่านั้นเอง ครับ
หายตัวไปจากบ้านตั้งแต่ช่วงบ่ายโอ้โหเขาก็ออกตามหากัน
สุดท้ายตกเย็นเจอเป็นข่าวดีที่เจอ
แต่เจอน้องไปเดินอยู่กลางถนน
ไกลจากบ้านนะคะสามกิโล
คือแน่นอนเป็นข่าวดีว่าเจอน้องปลอดภัยนะคะแต่มันเกิดคำถามว่าน้องไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
เด็กตัวเล็กแค่นี้ไปเดินอยู่ตรงนั้นได้ยังไงอะค่ะ
บ้านอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านอุดมทรัพย์ที่อำเภอปางศิลาทองที่กำแพงเพชร
ตำรวจสภ.ปางศิลาทองก็ได้รับแจ้งว่าเด็กหายคือตอนสี่โมงเย็น
เขาก็ช่วยกันทั้งตำรวจทั้งอาสากู้ภัยทั้งชาวบ้านสามสิบกว่าคน
เขาก็มั่นใจว่าไม่น่าจะไปไหนไกล
รอบบ้านเป็นไร่มันเป็นป่าศักดิ์เป็นไร่ข้าวโพดเป็นสวนพุษา

ค้นหากันอยู่โอ้โห สองสามชั่วโมง
สุดท้ายห้าโมงครึ่ง
อดีตข้าราชการครูที่เขาขี่รถผ่านมาบนถนนระหว่างหมู่บ้านนะคะ
นายชวโรธโพละครอายุหกสิบสอง
เจอเจอน้องเดินอยู่กลางถนนคนเดียว ครับ

ไปถามว่าเนี่ยลูกใครหลานใครเนี่ยมาอยู่ตรงนี้
จนสุดท้ายผู้ใหญ่บ้านยืนยันว่านี่ไงน้องเมย์ที่กำลังตามหากันอยู่
น้องปลอดภัยดีนะคะเป็นเรื่องที่ดีที่น้องปลอดภัยดี
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายอะไรด้วย

ว่าน้องไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
คุณแม่ของน้องนางสาวนินรัฐอายุ๓๘
บอกว่าเมื่อวานก็ออกจากบ้านไปรับหลานสาวอีกหมู่บ้าน

ถามแม่ว่าอ้าวหลานอยู่ไหนเนี่ย
แม่บอกไม่รู้อยู่ไหนมัวแต่ทำงานบ้าน
นึกว่าเล่นอยู่ในบ้านโอ้โหพอรู้ว่าหาย
ก็เลยรีบบอกเพื่อนบ้านบอกผู้ใหญ่บ้าน

ประเด็นสำคัญที่ทุกคนสงสัย

กู้ภัยก็งงว่าน้องเดินไปไกล
ถึงขนาดแบบสามกิโลคนเดียวได้จริงเหรอ
เด็กอายุแค่นี้เพิ่งหัดเดินต่อแตะต่อแตะ

จุดที่เจอมันเป็นดินลูกรังนะ
ตลอดเส้นทางมันก็เป็นป่าเป็นย่าเป็นอะไรอะเนี่ย
เราทำแผนที่ให้ดูอะค่ะ ไกลกันแบบนี้
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปอีกครั้งหนึ่ง
ที่บ้านของน้องน้องนอนหลับอยู่นะคะ
แม่กับยายก็นั่งอยู่ข้างมีเพื่อนบ้านอยู่ด้วย
เนี่ยเราก็ไปถามไทยเกี่ยวกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น
ครอบครัวก็พาน้องไปตรวจร่างกายอย่างละเอียด
ที่โรงพยาบาลปางศิลาทอง
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายจริงค่ะ
มีรอยถลอกเป็นแผลนิดหน่อยที่มือด้านขวา
แผลเล็กเซนหนึ่งน้องนอนอยู่ในกระมังใบใหญ่แบบนี้

คือยายบอกว่าก่อนที่หลานจะหายไปเนี่ย
เนี่ยฮะอยู่หน้าบ้านแบบนี้นะครับ
แล้วยายอยู่ข้างบ้านสักพักหนึ่งหันมา
อ้าวหลานไม่อยู่แล้วไปถามเพื่อนบ้านก็ไม่มีใครเห็น
แม่บอกว่าแม่เชื่อว่าต้องมีคนเอาลูกไปนะ
ปกติเนี่ยลูกสาวจะเดินไปไกลสุด
อย่างมากก็ต้นมะยมหน้าบ้านนี่จะไปยังไงสามกิโลกว่า
แล้วปกติลูกติดแม่กับติดยายมาก
ไม่มีทางจะไปกับคนแปลกหน้าง่าย
สงสัยใครไหมพี่มีพิรุธอะไรไหม
ไม่ไม่มีเลยค่ะถ้าคนในหมู่บ้าน
กลัวจะเป็นคนนอกเข้ามา
ช่วงวันสองวันมีอะไรแปลกไหม
มีวันจันทร์ มีรถกระบะสี่ประตูสีดำอะค่ะมาจอด
แล้วก็มีผู้ชายคนนึงเดินลงมา
มาขายน้ำยาซักผ้ามาเสนอขาย
เขาเอาน้ำยามาให้เสร็จแล้วเขาก็ป้ายที่แขนทีนึง

ก็เลยพาลูกลุกขึ้นเดินแล้วค่ะ

คือแม่ของน้องเนี่ยเชื่อว่ายังไงก็มีคนพาลูกไปนั่นแหละ
แต่ยังไงก็ขอบคุณที่เขาไม่ทำร้ายลูกเธอ

ส่วนคุณครูอดีตครูที่ไปเจอนะครับ

พาเราไปดูจุดที่เจอเด็กนะครับ

เด็กหนึ่งขวบสามเดือนจะมายังไงไกลขนาดนี้

นี่แบบเออเนื้อตัวไม่มีบาดแผลอะไรเลย
ขี่เราไปสักประมาณอ่า
สักสองกิโลก็ไปเจอเด็ก เดินเดินมาคนเดียว
ซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่า
อาจจะมีผู้ปกครองหรือใครอยู่ใกล้ๆผมก็เลย มองแล้วก็จอดรถแล้วก็มองดู
แล้วปรากฏว่าสักพักนึงก็ไม่มีใครมาผมก็เลยจอดรถ แล้ว ดับเครื่องแล้วก็เดินลงไปหาเขา
เรียกเขามาหาเขาก็เดินเข้ามาหาแล้วก็ถามเด็กว่าผู้ปกครองไปไหนเนี่ย
แล้วก็เด็กเขาก็ไม่ตอบเพราะเด็กเขาพูดไม่ได้ใช่ไหมเขาก็เดินมาหาผม
ผมก็ แบมือมาอุ้มเขาก็เดินเข้ามาให้ผมอุ้ม
อาจจะเป็นไปได้ถ้าเด็กเดินตามทางมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ความคิดผมนะครับ
อาจจะเป็นมาได้แต่ที่ว่ามันก็อยู่ว่าเข้ามาได้ยังไงเพราะมันต้องผ่านป่าศัก เพราะหลังหมู่บ้านมันจะมีป่าสักแล้วก็จะมีไร่อีกประมาณเกือบกิโลกว่าจะโผล่ถนนที่ผมเจอ มันก็เลยมันก็เลยเป็นข้อสงสัยเลย ครับมันเป็นข้อสงสัยว่าเขามาได้ยังไง คิดว่าเด็ก
ไม่น่าเดินไปเองได้ครับ ระยะทางแบบนี้ก็คือถ้าเป็นคนโตเดินเองก็น่าจะเหนื่อยเหนื่อยต้องมีอาการเหนื่อยหอบบ้าง แต่ที่พบเด็กแล้วเนี่ยสภาพของเด็ก

มีแผลที่ตัวไม่มีอะไรเลย แล้วเด็กก็อาการแบบปกติมากครับ อืมได้มีการทดลองพาเด็กเดินไปไหม

ทางชาวบ้านเขาก็ทำทุกวิถีทางนะฮะ

ตอนนั้นบอกเด็กเนี่ยออกจากหมู่บ้านไปแล้ว

มันตกอยู่ที่อันตราย

ก็รีบมาตามผมก็บอกเขาแค่นั้น

ครั้งนี้มันเกี่ยวกับเรื่องอาถรรพ์อะไรไหมหรือว่า

น่าจะเป็นเรื่องมีคนพาตัวเด็กไปมากกว่า

ผู้ใหญ่สมบัติเปรมสมบัติบอกว่าคงต้องระวังกันมากขึ้นแล้วล่ะ

คนแปลกหน้าหรือว่าใครอะไรยังไง

แม้จะเจอเด็กแล้วต้องสืบสวนสอบสวนกันต่อ
ว่ามีการลักพาตัวหรือไม่อย่างไร

หรือมันเกิดจากเรื่องราวคนใกล้ชิดคนในครอบครัวเองหรือเปล่า อืมต้องให้ชัดว่าใครพาเด็กไปอยู่ตรงนั้นน่ะครับ